ปอยนี่น้ำตาไหลเห็นแล้วสวยสวย

แล้วแฟนนางแบบเลิศเนอะ

เขาบอกว่าถึงขนาดแบบเอาบ้านนี้มาทำเป็นร้านอาหารด้วย

สามารถเอาบ้านเก่ามาทำเป็นแบบว่าร้านอาหารได้
แล้วก็บอกว่าพระพิคเนตตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์มาก

นี่ดูสิมงกุฎโบราณโบราณเธอเขาเรียกว่าชุดอะไรแองจี้อย่างนี้ เขาบอกปักลิ้นทองปักลิ้นทองหมดเลยนะข้างบนมงกุฎก็เป็นทองหมดเลย บ้าบา
เพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับปอยตรีชฎากับโอ๊คบรรลุ หลังถือเลิกงามยามดีเข้าเป็นสมาชิกบ้านอาจอบ้านอาจอเนี่ยคือเป็นร้านอาหารชื่อดัง
แห่งเมืองภูเก็ตอย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะ

แต่งงานปอยตรีชฎาก็สวมชุดบ้าบาชุดแต่งงานแบบโบราณเนี่ยดูสิ

มาในงานขนาดเดียวกันเนี่ยปลอยหลังน้ำตาเลยเธอ
ปอยหล่อนได้แฟนดีแล้วล่ะ

เขารู้จักกันมาสักพักแล้วนะนานแล้ว ใช่เป็นเพื่อนกันมา เป็นเพื่อน ตั้งแต่เด็กๆ เป็นเพื่อน
สวยเนอะ สวยเลยอะ นี่ไงน้องอีรุธอยู่งั้น สวยมาก

อารมณ์ฟิลแบบกาล่าหน่อยแต่เป็นแบบแบบชุดสากล
แล้วก็อันนี้เป็นชุดประจำ
รอดูภาพรอดูภาพกันอีกทีนึง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา